ปัญหาหนึ่งในบ้านเราซึ่งเป็นปัญหาที่มีมานาน
ก็คือเรื่องของสุนัขจรจัดหรือว่าสุนัขที่มีเจ้าของก็แล้วแต่
แล้วไปทำร้ายคนอื่นนะไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น
แต่มันหาคนรับผิดชอบไม่ได้
นะครับก็เลยมีชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ทำเป็นสร้อยแล้วเป็นล็อกเก็ตเอารูปตัวเองแปะอยู่อย่างนี้

โทรเอาไว้ ตอนแรกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคนสติไม่ดีคนบ้าคนเพี้ยนอะไรหรือเปล่าเอารูปตัวเองไปห้อยให้กับน้องหมาอย่างเงี้ย นะคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยเดี๋ยวฟังเหตุผลของ
เขาแล้วคุณต้องยอมรับเขาเลยนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือสุนัขพันธ์ไทยที่พิการนะ
พิการขาขาดนะครับก็มีป้ายห้อยคอไม่เหมือนกับสุนัขทั่วไปนะครับ
เป็นรูปใบหน้าของชายคนหนึ่งด้านหลังป้ายมีข้อความระบุว่า
ยินดีรับผิดชอบหากสุนัขตัวนี้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
เบอร์โทรติดต่ออะไรไว้เรียบร้อยเลยนะครับ
คนไปเห็นเข้าก็ถ่ายภาพแล้วก็เอาไปลงในสังคมออนไลน์

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเดินทางไปเลยครับ
ไปหาชายที่อยู่ในภาพอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
แล้วก็ไปเจอสุนัขพันธ์ไทยตัวนี้ซึ่งขาขาด
เป็นสุนัขตัวผู้ นอนอยู่หน้าร้านขายพวงมาลัยดอกไม้นะครับ
เจ้าของร้านชื่อว่านายนัทธพงศ์งามสง่า
บอกว่าสุนัขตัวที่เห็นชื่อว่าโอวันตินอายุประมาณหนึ่งถึงสองปี
ก่อนหน้านี้โอวันตินมันเป็นสุนัขจรจัดอยู่แถวตลาดร่มหุด
คุณเขียนมาสอนตลาดร่มหุบรู้จักกันอยู่แล้วนะ
อาศัยอยู่กับคุณนัทพงศ์มาได้สักสี่ห้าเดือนแล้ว
เมื่อปลายปีที่แล้วไอ้เจ้าโอวันตินเนี่ยมันถูกรถชนขาหักที่ตลาดร่มหุบ
ก็เลยเข้าไปช่วยตอนแรกมันไม่ยอมให้จับไล่จับกันอยู่นาน
พาไปส่งสัตวแพทย์นะครับทีนี้ อาการบาดเจ็บมันหนัก
หมอต้องตัดขามันทิ้งข้างหนึ่งนะแล้วก็รักษาตัวอยู่เดือนหนึ่ง
พอหายดีจากโรงพยาบาลสัตว์ก็ถูกจับไปปล่อยไว้ที่เดิม
แล้วพอเวลาเจ้าโอวันตินมันเห็น นายนัทพงศ์เพราะว่าเขามีร้านดอกไม้อยู่แถวๆนั้น
มันก็จะวิ่งมาหาวิ่งมาหาแล้วไม่ยอมไปไหนก็เลยเอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
วันตินมันก็นอนเฝ้าหน้าร้านไม่เคยไปกัดไปทำร้ายใครนะ
แต่ ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเออก็กังวลอยู่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันไปทำอะไรใครเข้าวันหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวมันจะยุ่งแม้จะมีสามขาเป็นหมาพิการก็แล้วแต่
เมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาพอดีไปถ่ายรูปแล้วรูปมันเหลือ
ไปอบรมเรื่องพิษสุนัขบ้าต้องถ่ายรูปเอาไปใช้ทำประวัติอะไรด้วย
ก็เลยเอารูปของตัวเองที่เหลือไปเลี่ยมกรอบเขียนช่องเขียนชื่ออย่างที่ท่านเห็น
มาใส่คล้องคอเจ้าโอวันตินซะเลย
จะได้ไม่ไปทำความเดือดร้อนให้กับใครเวลาใครเขาถูกมันกัดหรือมันทำอะไร

เนี่ยมีรายละเอียดหมดเลยเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่นี่แล้วไม่ได้ใส่แค่ตัวเดียวนะ
ตัวนะครับเอาไปเอาไปห้อยคอสุนัขสี่ตัวนะครับ
สุนัขจรจัดแถวนั้นด้วยที่เขาก็เห็นมันอยู่เป็นประจำ
มีเจ้าโอวันตินเจ้ากล้าหารเจ้าเสือไฟแล้วก็นางศรี
ชาวบ้านบางคนบอกว่าเอ๊ะสติไม่ดีหรือยังไงแต่เขาก็ไม่สนใจ
งั้นก็ลองเอารูปเราไปเลี่ยมใส่กรอบแล้วมาห้อยคอหมาเลย
แต่ว่าข้างหลังเรานี่เราก็น่าจะเขียนอะไรไว้เผื่อใครที่เราไม่ได้บอกเขาว่าตอนแรกอะ
เขาเห็นเขาก็ได้ไม่ทำร้ายพวกนี้แล้วก็โทรมาหาเรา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

มันไม่ได้บ้าครับมันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านี้ครับครับ
คือแค่เอารูปเรามาติดแค่นั้นเองครับแต่ว่าหมาตัวนี้อาจจะไม่โดนทำร้ายก็ได้
มันคุ้มค่ากว่ากันเยอะเลยครับ ผมว่ามันยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่ไม่ใช่บ้าครับ โอ้ไม่ได้บ้าหรอกค่ะอย่าไปว่า

กัดใครมาเลยมาที่ผมผมจัดการให้ดูแลเองอย่างนี้ ควรเอาเป็นตัวอย่างด้วยซ้ำ
ใช่แต่บางคนไปวิจารณ์เขาประมาณว่าเอาเขียนแต่ชื่อเบอร์โทรไม่ได้เหรอ
เอารูปไปใส่ทำไมอะไรอย่างนี้มันก็เป็นสิทธิ์ความสบายใจ
ของเขาอะนะคนเห็นจะได้อ๋อหมาของคนนี้ไง อ่า คนดูแล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามความเห็นของชาวบ้านใน
พื้นที่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคุณเขมสอนบอกว่าสิ่งที่
นัทพงศ์ทำถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้สุนัขจรจัด ไม่ถูกทำร้าย
หากสุนัขจรจัดไปกัดคนสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
คนที่ถูกสุนัขกัดจะได้รู้ว่าอ๋อมีสุนัขเป็นสุนัขจรจัดก็จริง
แต่มีคนเขาดูแลคอยรับผิดชอบอยู่ ไม่ต้องไปถามหาความรับผิดชอบจากใคร
ก็ดีครับคือให้ให้คนเลี้ยงหมามีความรับผิดชอบในการเลี้ยงหมา
เพื่อว่าเวลาหมาไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นอย่างนี้จะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
จะได้ตามหาให้มารับผิดชอบได้ถูกคนถูกที่ถูกเวลาอะไรอย่างนี้
ก็หมายความว่าบางทีหมาอย่างนี้แบบ กลัวแบบคนตีมันอะไรอย่างนี้มันไม่ค่อยสมประกอบอะไรอย่างนี้พี่
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้รู้ว่าอ๋อคนนี้น้องเขาดูแลนะอะไรอย่างนี้
คือเขาทำอย่างนี้เพราะว่ามันก็กึ่งกึ่งสุนัขจรจัด

คือไม่ได้เอามาเลี้ยงในบ้านมีรั้วรอบขอบชิด
มันก็เดินไปเดินมาอยู่แถวชุมชน
ก็เหมือนกับจรจัดเพียงแต่ว่ามีคนดูแลรับผิดชอบ